กะปิแมวไม่ได้กลัวนะแต่ลิงกลัว
เขาว่ากันว่าลิงกลัวกะปิแล้วคุณกลัวกะปิไหม

เพราะฉะนั้นแล้วถ้าคุณสองคนชอบดิฉันมีเมนูจากกะปิค่ะ

ที่เขาบอกว่ารสชาตินี่เด็ดดวงมาก

หน้าตาเป็นแบบไหนไปดูกันค่ะ

วันนี้พาคุณผู้ชมไปที่ตำบลเขาวิเศษ

หรือที่บ้านของนางสาวฤดีมาก

แล้วก็ทอดเพราะเป็นกะปิทอดสมุนไพร
กะปิทอดสมุนไพรสูตรคุณไฟล์เนี่ย
บอกเลยว่ารสชาติอร่อยเด็ดมาก
แล้วเป็นกะปิทอดสมุนไพรที่มีความกรอบกรุบ
รสชาติจะออกมันเค็มเผ็ดร้อน
ด้วยพริกและสมุนไพรที่คลุกเคล้ากันแบบลงตัวค่ะ
สามารถนำมาเป็นแบบของทานเล่นได้
คือของทานเล่นไม่ใช่คุณกินเปล่าอย่างเดียวนะก็คือจิ้มแบบน้ำ

ที่ไม่ได้หากินกันง่ายนะคะบอกเลย

มีเมนูกะปิทอดสมุนไพรแบบนี้

แต่ว่าน้ำพริกกะปิส่วนใหญ่ที่เป็นน้ำพริก
แต่อันนี้เป็นกะปิทอดอะค่ะ

คือน้องไฟล์คนนี้เขาบอกว่ากะปิของทางร้านเนี่ยจะใช้
กะปิหวานกะปิเคยกุ้ง
แล้วก็กระเทียมพริกสดพริกป่นตะไคร้ใบมะกรูดหอมเจียว
เป็นส่วนผสมในการทำก็คือมีทั้งกะปิหวานและกะปิเคยกุ้งนั่นเอง
โดยจะนำส่วนผสมทั้งหมดมาชั่งตามสูตรเห็นไหมเมื่อกี้เขาชั่ง
แล้วก็ปั่นค่ะปั่นให้ละเอียดจนเป็นแบบนี้
จากนั้นก็เทใส่หม้อแล้วคลุกเข้ากัน

ไปเคี่ยวไปคั่วในกระทะ
คุณไฟล์บอกว่าขั้นตอนนี้ถือเป็นขั้นตอนที่ยากมาก
แล้วก็เป็นสูตรลับเฉพาะตัวที่ได้มาจากการคิดค้นขึ้นมาเอง
ในระหว่างที่เครื่องทั้งหมดอยู่ในกระทะแบบนี้นะคะ
คุณจะต้องผัดตลอดเวลา
ห้ามหยุดเลยใช่ผัดไป
ไปผัดไปประมาณสี่สิบถึงห้าสิบนาที

เครื่องเทศมันจะไหม้ไงคะ
กระเทียมหอมมันจะไหม้เร็ว
แล้วมันจะทำให้ขม
มันจะไม่เค็มมันมันจะออกขมไปเลย
ขมง่ายเพราะว่าพวกกระเทียมอะไรอย่างนี้คุณนึกออกไหม
เราเอากระเทียมลงไปแป๊บเดียวในน้ำมันมันไหม้แล้ว

ถูกต้องค่ะมันยากนะคะ
และทั้งหมดทั้งมวลนี้เขาบอกว่าเคยแบบลองผิดลองถูกกันมาแล้วหลากหลายครั้ง

ทุกวันนี้นะต้องบอกว่ายอดขายเขาถล่มทลาย
อเดอร์สั่งจองนี้พุ่งไม่ขาดเลย
วันละไม่ต่ำกว่าห้าร้อยถุง
โกยรายได้เดือนหนึ่งหลักแสนนะคะคุณ
คุณดูโลโก้เขาเป็นไงคุณชนะเมื่อกี้

เอาเป็นว่าใครสนใจแบบคุณชนะนะคะ
แนะนำเลยสั่งจองกันได้
เคยอีไฟล์ทอดนะคะเข้าไปลิ้มลองกันได้

เฟซบุ๊คเขาชื่อฤดีมากเพชรศรี

ใครจะรับมาขายต่อก็ได้นะลองติดต่อน้องเขาไปดูเหมือนกันนะ
เบอร์โทรศัพท์นะคะขึ้นให้ด้านล่างนี้นะ ศูนย์ แปด สาม หนึ่ง เก้า สาม สาม สี่ สอง แป
ดิฉันสนใจเดี๋ยวจะเข้าไปดูแล้ว
สั่งมาลองทาน ดีไหม คุณชนะ แบบนี้ดีไหม ดีเลย ต้องสั่ง สั่งมาเผื่อหน่อยดี ดี ครับ ดีครับ ดีมาก ต้องสั่งครับ

ก็ดิฉันสั่งแล้วคุณจ่ายค่ะ แล้ว

คุยกับน้องใบตองไม่เคยเกินสองประโยค
ดูแลกันไปพี่น้องนะก็ต้องดูแลให้ทั่วถึงนะคุณชนะนะ